คุณผู้ชมคะวันนี้ญาติของกำลังพลเรือหลวงสุโขทัย
ที่ยังคงสูญหาย ยี่สิบสาม นาย ยังคงไปติดตามความคืบหน้าการค้นหานะคะ
และต่างก็รอคอยอย่างมีความหวังค่ะพาคุณผู้ชมไปดูที่ศูนย์ประสานงานความช่วยเหลือ
ผู้ประสบภัยศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้ากองทัพเรือภายในท่าเรือของบริษัทท่าเรือประจวบนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพนี่คือญาติที่มาคอยติดตามสถานการณ์การค้นหากำลังพลที่ยังคงสูญหายอยู่
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณแม่ของกำลังพลท่านหนึ่งค่ะนางทวรรณรัตน์เชื้อหงอายุสี่สิบสอง
เป็นคุณแม่ของพลทหารทวีศักดิ์แซ่เซียวอายุ ยี่สิบสาม หนึ่งใน ยี่สิบสาม กำลังพลที่สูญหาย
เปิดเผยว่าเมื่อคืนนี้ค่ะเดินทางมาจากอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
มาถึงที่อำเภอบางสะพานช่วงตีสี่วันนี้ทำพิธีจุดทูบ
ไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเปิดทางให้พบลูกชาย
จนขณะนี้ยังมีความหวังนะคะคุณแม่บอกว่าตัวเองรู้ข่าวจากน้าที่อยู่ต่างประเทศส่งภาพมาให้
เพราะว่าภาพที่ถูกเผยแพร่ทางโซเชียลตอนที่เรือหลวงสุโขทัยกำลังเอียงภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เราทำลูกศรสีแดงชี้เอาไว้ให้แม่บอกว่าเห็นภาพนี้ที่แชร์กันในโลกโซเชียล
นี่คือภาพลูกชายแม่ นี่คือลูกชายแม่ค่ะ แม่จำรอยสักได้ ครับ
แต่ในภาพนี้แม่บอกว่าสงสัยจังเลยทำไมลูกชายแม่ไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพ
ก่อนเกิดเหตุลูกชายโพสต์เฟซบุ๊กด้วยนะคะ โพสต์เอาไว้ว่าทะเลยังสวยงามเสมอ
ตราบใดที่ยังมีคลื่นได้เวลาลงเรือเจอกันจังหวัดชุมพรภาพนี้ค่ะ
เชื่อมั่นว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ค่ะ หลายๆคนก็เจอว่าปลอดภัย
อืม อ่าก็คือตอนนี้ก็คือมารอแล้วก็มารอด้วยความหวังนะครับ
ใช่ค่ะรอความหวังปฏิหารต้องมีจริงค่ะ ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวที่มารอติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครอบครัวของพันจ่าเอกคุณากรจริยศหรือหมอแชมป์อะค่ะที่เมื่อวานเรานำเสนอเรื่องราวของหมอแชมป์ไปนะคะ
จริงแล้วท่านก็รอดแล้วแต่ท่านก็ขอชูชีพจากเพื่อนจากคนบนเรือที่รอดนะคะไปช่วยคนอื่น
ใช่ครับ เพื่อที่จะไปช่วยคนอื่นและตอนนี้ท่านก็เป็นหนึ่งในผู้สูญหาย
คือคุณแม่เนี่ยรอติดตามความคืบหน้าไม่ลุกไปไหนเลยแต่แม่บอกว่าขออนุญาตจริง
ไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับนักข่าวสภาพจิตใจแม่ยังไม่พร้อมเลยนะคะ
ส่วนญาติของพลทหารอับดุลอาชีตมาแอร์ก็บอกว่ามาจากยะลาเลยค่ะ
มาถึงที่ศูนย์เนี่ยตีห้าวันนี้ ก็ยังมีความหวังว่าพลทหารอับดุลอาทิตย์ยังมีชีวิตอยู่ จะรอจนกว่าจะพบ
วันที่เกิดเหตุพลทหารอับดุลราชิตอาชีพก็โทรศัพท์ไปหาทางบ้านนะคะ
แล้วก็บอกทางบ้านว่าเนี่ยเรือเสียการทรงตัว เรือเอียงแล้วจะทำยังไงดี
ครอบครัวก็เลยบอกว่าสวดมนต์นะตามความเชื่อของชาวมุสลิมอะค่ะจะช่วยให้รอดชีวิตได้ อยากจะให้เจอ อยากจะให้เจอ
เขาโทรมาหาพี่สาวเขาอะว่าเขาเรือกำลังจะจมช่วงนั้นอะก็บอกว่าขอความช่วยเหลือว่าจะทำยังไงจะทำยังไงแบบเนี้ย
ก็ปลอบเขาก็บอกให้เขาสวดมนต์อะไรแบบเนี้ย ก็สักพัก กำลังใจเขาให้

วันนี้มีครอบครัวของผู้ที่ยังศูนย์หาย
ไปทำพิธีบวงสวงที่ชายทะเลด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อหวังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางทะเลช่วยเปิดทางให้พบกับญาติของเขานะครับ
นี่เป็นชายหาดแม่รำพึงที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันธ์นะครับ
อยู่ห่างจากท่าเรือประจวบที่เป็นที่ตั้งของศูนย์ประสานความช่วยเหลือ
ผู้ประสบภัยเรือหลวงสุโขทัยประมาณสามกิโลเมตร
ญาติของพลทหารชัยชนะช่างวาด
เป็นหนึ่งในยี่สิบสามกำลังพลที่ศูนย์หายอยู่ในขณะนี้
เดินทางมาจากจังหวัดสุราชธานีตั้งแต่วันแรกที่ทราบข่าวนะครับ
วันนี้ได้ไปตั้งโต๊ะบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางทะเล
หวังให้เปิดทางให้พบเจอกับพลทหารชัยชนะที่ยังศูนย์หายอยู่
ลูกพี่ลูกน้องที่มาในวันนี้นะครับก็คือคุณอรพันธ์บอกว่า
อีกไม่กี่เดือนเนี่ย ทางพลทหารชัยชนะจะปลดประจำการแล้วนะครับ
ความฝ่ายฝันของเขาเขาอยากรับราชการทหารต่อ
ถ้าได้เป็นทหารเรือต่อเนี่ยจะได้เป็นในสิบ
จะได้มีความมั่นคง ปกติแล้วพลทหารชัยชนะว่ายน้ำได้
แต่ว่าว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งซึ่งไม่รู้ว่าหลังจากที่เข้ารับการฝึก
มาเป็นทหารเกณฑ์เป็นพลทหารจะมีการฝึกว่ายน้ำให้เก่งกว่าเดิมหรือไม่
แต่ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันก็คือก่อนที่จะขึ้นเรือ
หลังจากนั้นไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยจนกระทั่งมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ได้คือปลดจากตรงนี้พี่เขาก็จะไปสอบเป็นนาย มันหลายวันแล้วแล้วคือทุกคนเป็นห่วงพี่มาก มันเป็นแค่วิธีเดียวที่เราสามารถทำได้ตอนนี้ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าที่ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพล
เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยมีญาติของผู้สูญหายมาติดตามข่าวสารกันเป็นจำนวนมาก
ครอบครัวของพันจ่าเอกเสริมศรีสมอหนึ่งในเจ็ดสิบห้าผู้รอดชีวิต
มีคุณพ่อคุณแม่ลูกสาวมาจากบุรีรัมย์ค่ะ ก็ขอพบหน้าลูกชาย
หลังจากที่พันธาเอกเสริมถูกช่วยเหลือมาได้ครอบครัวพยายามโทรหาค่ะคุณผู้ชม
แต่ติดต่อไม่ได้วันนี้ก็เลยมาขอความช่วยเหลืออยากจะเจอหน้าลูกชาย
เจ้าหน้าที่เชิญตัวพันธาเอกเสริมมาพบกับครอบครัวค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พอได้เจอหน้ากันก็สวมกอดด้วยความตื้นตันใจพันจ่าเอกเสริมบอกเลยว่าคือติดต่อไม่ได้เนี่ย
โทรศัพท์มันจมน้ำไปแล้วโทรศัพท์มือถือมันจมไปกับทะเล
ที่รอดมาได้เพราะชูชีพค่ะแล้วว่ายน้ำเป็นด้วย
ตอนเกิดเหตุภาวนาขอให้รอดและสิ่งที่นึกถึงตลอดเวลาคือ
หน้าของคนในครอบครัวหน้าของคุณพ่อคุณแม่ มันเร็วครับทุกอย่างเกิดขึ้นเร็ว
ตอนที่เรือจะจมเกิดขึ้นเร็วมาก ไม่ถึงห้านาทีครับ ทุกคนยังไม่ได้กระโดดเรือเลยครับคลื่นซัดตกตกน้ำหมด คนที่ตกใจคนที่ประมาทก็ เอาตัวไม่รอดครับ ต้องตั้งสติให้ได้ถึงจะรอด เพราะว่าคลื่นคลื่นมันแรงมาก มันซัดเราทั้งตัวเลย ใช่ครับยกยกไปทั้งตัวเลยครับยกหายไปเป็นสิบเลยครับก็คิดว่าเดี๋ยวคลื่นลงนี้ผ่านไปลูกแรกมา
ลูกที่สองเราโดดก่อนที่ขึ้นจะมา คิดว่าจะโดด
เกาะกลุ่มว่าจะโดดแต่เรายังไม่ได้โดดครับคืนมาเร็วกว่า
ความหวังก็อยากให้รอดทุกคนครับ ตอนนี้ส่งกำลังใจให้ให้รอดทุกคนครับ
คุณพ่อของพันธาเอกเสริมนี่หลั่งน้ำตาเลยนะคะแล้วก็บอกกับทีมข่าวว่า
ดีใจหลายคือดีใจมากที่ลูกชายเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิต
หลังจากนี้ก็จะผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญแต่ถึงแม้ลูกชายจะรอดชีวิต
พ่อก็บอกว่าพ่อขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่เสียชีวิต
และส่งกำลังใจไปให้ครอบครัวของผู้ที่สูญหายค่ะ